ก็มีภรรยาอยู่กินกันมาสิบเจ็ดปีแล้วนะ
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนอายุสิบห้าปีค่ะ
ฝ่ายสามีเนี่ยระแวงว่าภรรยาจะปันใจ
ไปมีชายคนอื่นก็ทะเลาะเรื่องนี้กันบ่อยครั้ง
จนล่าสุดอยู่ทะเลาะกัน

ยิงภรรยาต่อหน้าลูกสาวของตัวเอง
ภรรยาเสียชีวิตแล้วนะคะตอนนี้กำลังตามจับตัวอยู่ค่ะ

ตำรวจภูทรศรีบรรพฤษเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คอกหมูอะค่ะก็เจอทั้งกองเลือดแว่นตาแล้วก็รองเท้าของนางมันทนาสงแสง
วัยสี่สิบเก้าปีนี่คือภรรยาและเป็นเจ้าของคอกหมูด้วย
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระสุนฝังในบริเวณท้ายทอยค่ะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่ไม่ทันนะคะสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ
และผู้ก่อเหตุก็คือคู่ชีวิตนายประกอบบัวเรืองทอง
ขออภัยบัวทองเรืองอายุหกสิบสามปีค่ะเป็นสามีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าด้วย
ก่อนเกิดเหตุนะคุณผู้ชม นายประกอบเนี่ยนั่งดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในขนำหน้าคอกหมู
นั่งดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ดูภรรยากับลูกสาววัยสิบห้าปีล้างคอกหมูอยู่
จากนั้นอยู่นายประกอบก็เดินตามเข้าไปในคอกมีปากเสียงกับภรรยา
แล้วก็หยิบอาวุธปืนจุดสามแปดจ่อยิงหัวภรรยาต่อหน้าลูกสาวเลยแล้วก็วิ่งหลบหนีไป

มีเมียมาก็หลายคนแล้วค่ะจนกระทั่งมาอยู่กินกับนางมันทนาเนี่ย
คนที่อยู่นานสุดเลยเพราะว่าอยู่กันมาสิบเจ็ดปี

แล้วทั้งคู่ก็ร่วมกันทำธุรกิจหลายต่อหลายอย่างนะคะ
คือพอมีธุรกิจเยอะเนี่ยนางมัธนาก็ต้องติดต่อกับผู้คนมากขึ้น

กลัวว่าภรรยาจะไปคบคนอื่นนอกใจคุยกับใครหรือเปล่า

จนกระทั่งล่าสุดก่อเหตุสลดขึ้น

รู้ว่าหนีขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนเขาบรรทัศน์นะคะ
ประสานให้ญาติเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแล้ว
คาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้ล่ะค่ะ